แม่ได้ยินเสียงลูกชายทะเลาะกับเมียอยู่ในห้อง
แล้วสักพักหนึ่งนะครับได้ยินเสียงปืนดังสนั่นลั่นบ้านเลย
รีบเข้าไปดูช่วยเหลือลูกชายไม่ทัน
เพราะว่าลูกชายยิงตัวเองจนเสียชีวิต
กระสุนเจาะอกซ้ายเข้าหัวใจเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ สอง
ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
หลังรับแจ้งเหตุตำรวจสพนครชัยศรี
พร้อมกับแพทย์เวรแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะ
ก็รุดเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ภายในบ้านพบรอยเลือดแล้วก็ปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนอีกหนึ่งปลอกตกอยู่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
เพราะว่ากู้ชีพของโรงพยาบาลนครชัยศรีรีบมารับตัว
ผู้บาดเจ็บก็คือนายจตุพรอบเชยหรือว่าเจมส์อายุ สามสิบหก ปี
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
พยาวหมอนวดดีอายุห้าสิบแปดปีซึ่งเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังบอกลูกชายทำงานเป็นลูกจ้างขับรถงานโยธา
ของเทศบาลตำบลขุนแก้ว
ช่วงก่อนเกิดเหตุลูกชายและลูกสะพ้าย
มีปากเสียงกันในบ้านอย่างรุนแรงนะครับ
แม่ก็ไม่ได้อยากยุ่งนะครับก็อยู่ห่าง
แล้วก็จับใจความในสิ่งที่ลูกชายกับลูกสะพ้ายเถียงกัน
ก็คือลูกสะพ้ายจะกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดจะแยกกันอยู่
สักพักแม่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

พบว่าลูกชายใช้ปืนยิงตัวเองได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มีเลือดไหลนองพื้นบ้านหายใจรวยริน
รีบตะโกนเรียกญาติแล้วก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ
แต่ท้ายที่สุดไม่ทันนะครับยื้อชีวิตไม่สำเร็จ
เรื่องต้นสันนิษฐานว่าผู้ตายก็เครียดจากปัญหาทะเลาะกับภรรยา
ปัญหาครอบครัวจึงตัดสินใจก่อเหตุสลดครั้งนี้นะครับ
ญาติพี่น้องก็ไม่ติดใจสงสัยถึงสาเหตุการเสียชีวิต
ช่วงบ่ายวันนี้จะเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาล
เพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
ก็เพิ่งรู้คุณแม่เพิ่งรู้ว่าลูกชายเนี่ย
ไปซื้อปืนสวัสดิการมาแล้วก็เอามาก่อเหตุแบบนี้
ตอนแรกที่ทะเลาะกันเนี่ยมันมีเรื่องของการที่

แล้วมันมีครอบครัวนี้ค่ะเขามีลูกสาวด้วย
คนหนึ่งเก้าขวบก็เลยกลัวจะมีปัญหากันแต่แหมแม่พยายามแล้ว
ท้ายที่สุดก็มาเกิดเหตุสลดแบบนี้นะคะ
ให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้นะฮะหนึ่งสามสองสามนะครับ
สายด่วนของกรมสุขภาพจิตเผื่อท่านปรึกษาอะไร
อย่าเพิ่งรีบร้อนในการตัดสินใจที่จะทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายนะครับ